ใครที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วแหม

คือขับขี่ไม่ได้สนเรื่องของความปลอดภัยเลย

จุดจบสายแว้นสายหมอบเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูกันฮะ
เฮ้ยเฮ้ย

ไม่ได้ร่องหนแต่หมอบไปอยู่ข้างแบ

หมอบอยู่กับพื้นเรียบร้อย ก็โถ่เอ้ย

ไม่สวมใส่หมวกกันน็อก
แล้วขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบว่า

แล้วเนี่ยมันจะไปหยุดอยู่ไหมล่ะเออพอเอียงขวาเท่านั้นแหละครับ
เสียการทรงตัวไปชนไก่ที่กั้นข้างทาง
แบบนี้เจ็บอย่างแน่นอน

แต่ให้ดูแบบนี้ไม่ได้ว่าให้วัยลงวัยรุ่น

และให้ทำเป็นแบบอย่างแบบนี้ไม่ดีนะครับ
เพราะว่าดีแล้วที่แค่ไปชนข้าง

นี่คนขับตามมาคงหวาดเสียวแย่เลยว่าจะชนซ้ำหรือเปล่า

เห็นรถโล่งแล้วก็ขับเร็วเกินไป
มาฝากกันให้ดูแบบนี้ก็เพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว
เย่เรื่องราวอุบัติเหตุเราก็มาฝากกัน
เพราะว่าความเป็นห่วงเป็นใยนะคุณผู้ชมนะคะ